แกนนำกลุ่มกบฏทางตอนใต้ของฟิลิปปินส์ก็ได้เตือนนะครับว่าถ้าการเจรจาสันติภาพกับรัฐบาลไม่เดินหน้า กลุ่มไอซิสที่กำลังขยายอิทธิพลก็อาจจะแทรกซึมเข้ามาปฏิบัติการในพื้นที่ได้
ในขณะที่การประชุมองค์การความร่วมมืออิสลามหรือว่า โอ ไอ ซี ก็ได้เริ่มขึ้นอย่างเป็นทางการแล้วในวันนี้ที่อินโดนีเซีย โดยได้เน้นในการแก้ปัญหาความขัดแย้งระหว่างอิสราเอลกับปาเลสไตน์นะครับ
โดยนายโจโควิโดโดประธานธิบดีของอินโดนีเซีย ได้กล่าวเปิดการประชุมเรียกร้องให้อิสราเอล ยุติการกระทำที่ผิดกฎหมายต่อปาเลสไตน์
เช่นเดียวกับนายมาห์มุด อับบาส ประธานาธิบดีปาเลสไตน์ที่ได้กล่าวขอบคุณการประชุมนี้ที่สนับสนุนปาเลสไตน์
ในช่วงปีที่ผ่านมามีความพยายามของกลุ่มติดอาวุธ รัฐอิสลามในอิรักและซีเรียหรือว่า ไอซิส ในการแทรกซึมและก็เกณฑ์ผู้สนับสนุนในมินดาเนาทางตอนใต้ของฟิลิปปินส์
ไอซิสก็อาจจะใช้โอกาสนี้สร้างฐานที่มั่นและก่อเหตุในพื้นที่ได้